หนุ่มวัยยี่สิบขี่รถจักรยานยนต์
อยู่เลนทางด่วนด้วยความเร็วคุณ
ระหว่างทางตกหลุมขนาดใหญ่
นี่ครับรถเสียหลักเหินข้ามบารีเออร์

ไปอยู่บนเกาะกลางนี่คุณ

เพราะกระเด็นตกน้ำเหมือนกันนะครับ
นี่ฮะทั้งรถทั้งคนกระเด็นไปคนละทิศละทาง

นั่งอยู่ช่องคู่ขนานเนื้อตัวเปียกปอน

ส่วนหลุมเจ้ากรรมคือหลุมนี้ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงถนนเทพรัฐบางนาตราด
กิโลเมตรที่สี่สิบเอ็ดช่องทางด่วน
ขาเข้ากรุงเทพหมู่สองตำบลบางวัว
อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
เมื่อทีมกู้ภัยฉะเชิงเซาถึงที่เกิดเหตุ

ก็คือนายวราวุฒิแต้มกลางอายุ ยี่สิบ ปี
ผู้ขับขี่บาดเจ็บที่ไหล่ซ้ายและขาขวา

เขาขยับไปไหนไม่ได้โอ๊ยเจ็บโอ๊ยปวดแบบนี้
ได้แต่โทรศัพท์บอกญาติสักนิดสักหน่อยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ดนะครับ
แม่มันกระเด็นลอยขึ้นไปฟาดกับต่อหม้อแบบนี้นะคุณ

ว่าตอนสะดุดสะดุดหลุมแล้วมันกระเด็นกระดอนกันยังไง
มันเหินยังไงใช่ไหมเออรถเหินยังไง

แต่ทีนี้ก็ต้องช่วยทั้งคนช่วยทั้งรถลงมาแบบนี้นะครับ
คือคนเจ็บเปิดเผยว่าขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์มา
ช่องทางด่วนเพื่อจะรีบไปทำงาน

พอมาถึงที่เกิดเหตุไม่ทันได้เห็นหลุมขนาดใหญ่

แล้วก็พุ่งจะชนเบรเออร์ข้างทาง
แล้วหลังจากนั้นแหมเขาก็จำอะไรแทบไม่ได้

ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วไปหมดนะครับ
จนทำให้เขาบาดเจ็บแบบนี้นะครับ
ก็อยากให้หน่วยงานมาดูแลซ่อมแซมถนนหนทางแบบนี้หน่อยนะ